สรุปแล้วเนี่ยนะครับ สภาพอากาศแบบนี้มีผลต่อพฤติกรรมที่เราสงสัยอยู่หรือไม่
วันนี้ครับมีคำตอบมาให้กับทุกคนได้เตรียมรับมือกันนะครับ

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าการที่มีฟ้าร้องฟ้าผ่าถือว่ามีผลโดยตรงนะครับ

แน่นอนครับในมือถือของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์นะครับ

การที่เราใช้โทรศัพท์กลางแจ้งในขณะที่มีพายุฝนฟ้าขนองนะครับ
แม้ว่าโทรศัพท์จะไม่ใช่สื่อล่อฟ้าโดยตรงนะครับ
แต่ว่าก็จะมีการเหนียวนำกระแสไฟฟ้าเข้ามาในมือถือนะครับ
อีกทั้งโทรศัพท์มือถือมีองค์ประกอบเป็นแผ่นโลหะใช้อากาศแล้วก็แบตเตอรี่ที่เป็นตัวล่อฟ้า
จึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่าได้และยังทำให้แบตเตอรี่เกิดการลัดวงจร
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการระเบิดจนบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ
ทีนี้ภายในบ้านใครเล่นอินเตอร์เน็ตในขณะที่มีพายุฝนฟ้าขนอง
อาจจะทำให้เกิดเสาไฟฟ้าหรือเสาสัญญาณที่อยู่นอกบ้าน
มีการเหนียวนำกระแสไฟฟ้าให้วิ่งเข้ามาตามสายโทรศัพท์ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์
ก็อาจจะทำให้โทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์รวมทั้งผู้ที่ใช้งานเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บได้
ทีนี้จะทำอย่างไรดีก็ควรที่จะถอดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างออกให้หมด
เพราะว่าฟ้าอาจผ่าลงมาที่เสาไฟฟ้าหรือว่าสายไฟฟ้านะครับ
ทำให้กระแสไฟฟ้าเกิดการกระชากเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เกิดการเสียหายนะครับ
ดังนั้นจึงควรที่จะดึงเสาอากาศออกจากโทรทัศน์นะครับ
เพราะว่าหากฟ้าผ่าลงมาที่เสาอากาศบนหลังคาบ้านเนี่ยนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะวิ่งเข้าสู่โทรทัศน์
ทำให้โทรทัศน์ของเรานั้นเสียหายได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนกันหน่อยนะครับสำหรับ
สังคมยุคโซเชียลในระยะนี้เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ